คนที่ชอบดื่มกาแฟฟังข่าวนี้แล้วอาจจะตกใจว่าเอ๊ะกาแฟที่เราดื่มอยู่กาแฟปลอมหรือเปล่านะคะ ที่ปทุมธานีค่ะเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปจับกลุ่มแก๊งที่เขาทำกาแฟปลอม คือเอากาแฟมาผสมเองแล้วก็บรรจุใส่ซองเหมือนซองสำเร็จรูปยี่ห้อดังด้วยนะคะ แล้วก็นำไปวางขาย
บุกจับแก๊งผลิตกาแฟปลอม
เขานำกาแฟมาผสมเองค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปใส่ในหีบห่อของกาแฟยี่ห้อดัง
จับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเจ็ดคนของกลางจำนวนมากเลยนะคะ
จับกลุ่มได้ที่โกดังสินค้าหมู่สองตำบลคลองพระอุดม
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
จากการตรวจค้นพบซองบรรจุกาแฟสำเร็จ
รูปยี่ห้อดังพร้อมจำหน่ายกว่า สี่แสนซองค่ะ
เครื่องบดผสมกาแฟสี่เครื่อง เครื่องซีลหีบห่อกาแฟสี่เครื่อง
ถุงบรรจุกาแฟน้ำตาลครีมเทียมและซองกาแฟ
รวมถึงมีกล่องเปล่าที่ยังไม่บรรจุอีกเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวทั้งเจ็ดคน
ซึ่งเป็นชาวพม่าสามคนชาวลาวสี่คนค่ะ
จากการสอบสวนแรงงานต่างด้าวทั้งหมดก็ต้องถูกบอกว่าถูกกักขังอยู่
ไม่มีช่องทางหลบหนีคือเป็นเหมือนถูกบังคับให้มาทำงานนะคะ
ต้องทำงานแบบนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มถึงจะได้พักผ่อน
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า คือเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของกาแฟปลอมในหลายจังหวัดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการติดตามสืบสวนจนมาเจอที่นี่ที่โรงงานย่านปทุมธานี
คือเขาบอกว่าพอผลิตกาแฟปลอมแล้วเนี่ยจะนำไปวางขายตามตลาดนัด
ตามร้านยี่ปั๊วร้านโชว์หวยเจ้าหน้าที่ก็เลยขอหมายสารทรัพย์สินทางปัญญา
และการค้าระหว่างประเทศกลางเพื่อเข้าไปตรวจค้น
นี่แหละค่ะที่นี่ก็ได้ผู้ต้องหาได้ของกลางมูลค่ารวมเนี่ยนะคุณผู้ชม
กว่าสองล้านบาทเลยนะคะจากการตรวจค้นไม่เจอเจ้าของโกดัง
เจอเจ้าของโรงงานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดี
ข้อหาก็คือปลอมเครื่องหมายการค้าและให้ที่พักพิงบุคคลต่างด้าว
เนื่องจากว่ามีแรงงานต่างด้าว ห้า คนที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานค่ะ

ใช่ กินชา ชาด้วยกาแฟด้วยกินหมดอะ เออ
แต่ต้องระวังคอกาแฟก็อาจจะระวังเนี่ยเขาบอกกว่าสี่แสนซองที่กำลังบรรจุกันอยู่
คนส่วนใหญ่เช้ามักจะต้องดื่มกาแฟก่อนออกจากบ้านไปทำงานอะไรอย่างนี้
แล้วเราจะรู้ได้ไงเพราะว่าซองมันก็ยี่ห้อดัง

ใครเคยเจอกาแฟรสชาติแปลกหรือว่ารู้สึกว่าสงสัยอะไรอย่างนี้ส่งมาเล่าให้ฟังหน่อย

อันนี้เนี่ยผิดเรื่องกาแฟปลอมแล้วก็ผิดเรื่องแรงงานต่างด้าวที่เอาเข้ามากักขังแล้วก็ให้ทำงานด้วย